เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยมีประสบการณ์อกหัก เวลาอกหัก พี่อุ๋ยเคยไหมคะ?
อันนี้เป็นเรื่องปกติ ทำยังไงคะอกหักเนี่ย
ก็ต้องลืมฮะทำใจจะไปทำอะไรได้มากกว่านี้ ใช่ไหมเออหลายคนทำใจหลายคนไปปฏิบัติธรรมหลายคนมีคนใหม่

ผู้ชายคนนี้เลือกทางนี้นะคะไปง้อสาวคือคบกันมานานอะเจ็ดแปดปีเลยนะคะ
แล้วเลิกกันไปได้ห้าเดือนพยายามไปเทียวไล่เทียวขื่อไปง้อนั่นแหละ
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไม่กลับไปคืนดีแล้วเพราะหนึ่งคุณทำร้ายร่างกายเขา
และสองเขามีคนใหม่แล้วเท่านั้นแหละค่ะควักปืนออกมาเลย
ควักปืนออกมาแต่ยังไม่ทันได้ยิงนะแย่งปืนกัน ฝ่ายหญิงอะแย่งปืนไปได้แล้วโยนทิ้ง ครับ
เขาควักมีดออกมาต่อค่ะอืมกระหน่ำแทงไปสิบห้าแผล
นี่จังหวะที่ยื้อแย่งปืนกันนะคะ นี่ผัวหญิงเห็นไหมฝ่ายหญิงแย่งปืนได้
โยนปืนทิ้งแล้วบอกให้เพื่อนอะเอาปืนไปซ่อน อ่า
นึกว่ามีแค่ปืนไง ยื้อแย่งปืนเสร็จเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ฝ่ายชายใจเย็น
ลากจูงมือกันไปคุยอีกมุมนึง ใครจะไปคิดอะว่าไม่ได้พกมาแค่ปืน
พกมีดมาด้วย กระหน่ำแทงเข้าไปอะค่ะสิบห้าแผล ตายตรงนั้นเลยนะคะ โอ้โห
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนเลยตอนที่นายจรัสอ่อนนวลอายุคือหกสิบปีแล้วนะคะ
ทะเลาะกันกับอดีตแฟนคือนางสาวสำอางแป้นจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปี
อยู่ที่ร้านขายดอกไม้รับทำพวงหลีดในอำเภอท่าตะโก ยื้อแย่งแบบอุ้ยฉุดกระชากลากถูกันเลยอะ
จนฝ่ายหญิงแย่งปืนแล้วโยนทิ้งได้อะเพื่อนก็รีบวิ่งแล้วก็วิ่งเอาปืนไปซ่อนเลย
จังหวะนี้นึกว่าเออน่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่าสักพักนึงเนี่ยเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ฝ่ายชายใจเย็นเห็นไหม
กอดคอกันบ้างแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจับจูงมือกันมา จูงมือไปคุยในร้านซึ่งมันมันเลยมุมกล้องไปแล้วอะค่ะ
พอจูงมือเข้าไปในร้านเสร็จเท่านั้นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝ่ายชายอะเนี่ยเธอก็พยายามจูงมือเข้าไปคุยกัน
ชักมีดออกมา แล้วก็แทงจังหวะแทงอะคือเราไม่มีกล้องวงจรปิดเห็นนะคะแต่เราจะเห็นตอนเขาเดินออกมา
ตอนที่ฝ่ายชายแทงไปสิบห้าแผลแล้วเดินออกมา คือเดินออกมาแบบใจเย็นเลยอะค่ะ

เป็นห้องจัดเตรียมดอกไม้ให้กับลูกค้าค่ะ
ก็พบร่างของนางสาวสำอางแป้นจันทร์วัยสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ตำรวจบอกว่าที่คอเนี่ย

ถูกกระหน่ำแทงประมาณรวมแล้วเนี่ยกว่าสิบห้าแผลด้วยกัน
ใกล้ศพมีปลอกมีดยาวสิบนิ้ว

รองเท้าผู้ชายสีน้ำตาลซึ่งน่าจะเชื่อว่าได้เป็นของคนก่อเหตุ
แล้วก็รอยเท้าที่เต็มไปด้วยเลือด

นี่ค่ะกระเป๋ารองเท้านี่รอยเท้าเลือดเต็มไปหมดเลย
นายจรัสคนก่อเหตุก่อเหตุเสร็จหลบหนีไปเลยนะคะ
นี่คือน่าจะเป็นรองเท้าของเขาสีน้ำตาลคู่เมื่อกี้นี้
ทีมข่าวเราเนี่ยได้ภาพกล้องวงจรปิดตรงข้ามร้านเกิดเหตุมา

ก็คือร้านที่ฝ่ายหญิงทำงานอยู่นะคะ
จอดเสร็จปุ๊บเขาก็จ่ายเงินให้

ผ่านไปสักประมาณสิบกว่านาทีได้ค่ะหลังจากที่นายจรัสเดินเข้าร้านไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีชมพูวิ่งออกมา
นี่ค่ะวิ่งออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ยวิ่งออกไปตรงนั้นนะคะ
นั่นคือเจ้าของร้านนะคะวิ่งไปขอความช่วยเหลือส่วนนี้นายจรัส
เดินออกมาเลี้ยวซ้ายออกจากร้านแล้วก็เดินเลี้ยวเข้าซอยไป

ลักษณะไม่ได้รีบร้อนเลยนะคะก็เดินปกติ
เจ้าของร้านดอกไม้ที่ใส่ชุดสีชมพูที่วิ่งออกมานั่นนะคะ
นั่นน่ะวิ่งแล้วอันนี้ตอนนี้เริ่มวิ่งแล้ว
นี่ค่ะหลังจากที่เข้าซอยไป
ได้คุยกับเจ้าของร้านดอกไม้นะคะที่ใส่ชุดสีชมพูที่วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งมาสมัครเป็นพนักงานขายดอกไม้ได้สองเดือน
คนก่อเหตุเนี่ยก็แวะเวียนมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งมาง้อขอคืนดี
เธอเคยเตือนผู้ตายหลายครั้งแล้วว่าให้ระวังตัวนะ
ก็ไม่คิดเลยว่า วันนี้มาเนี่ยพกทั้งปืนพกทั้งมีดมาด้วย
แต่ว่าคนตายนะคะนางสาวสำอางก็บอกว่าไม่
ฉันมีคนใหม่แล้ว
นายจรัสก็เดินเข้าไปกอดผู้ตายแล้วก็คุยกันอยู่พักหนึ่ง
ก่อนที่นายจรัสจะควักปืนออกมาข่มขู่แล้วก็เกิดยื้อแย่งกันเป็นช็อตเนี้ยค่ะ ฝ่ายหญิงพยายามยื้อแย่งยื้อแย่งจับปืนได้ปุ๊บฝ่ายหญิงโยนปืนไปเลย
แล้วบอกเพื่อนคนนั้นบอกเอาปืนไปซ่อนทีเธอก็วิ่งมาเก็บปืน
แล้วไอ้เห็นที่วิ่งไปเนี่ยคือวิ่งเอาปืนไปเก็บหลังร้าน
เธอก็เห็นว่าผู้ตายยังพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็จูงมือนายจรัส
เข้าไปคุยในร้าน แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่มีใครคาดคิด
ว่าเขาพกมาทั้งปืนแล้วก็มีดด้วยค่ะ
จะมาขอคืนดีแต่ป้าเขาก็บอกว่าเขามีแฟนใหม่แล้วเขาไม่กลับ
คุณตายเขาก็ระวังตัวตลอดแล้วเขาจะถามเราตลอด
ว่ามีคนมาหาไหมอะไรยังไง เขาก็ค่อนข้างระวังตัวอยู่นะ
เพราะว่าเขาก็กลัวน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ
แต่วันนี้เขาเป็นคนจุงมือคนที่คนผู้ชายไปนั่งคุย
คือเคลียร์ปัญหาใช่เขาคงไม่ได้ระวังตัวว่าเขาคงจะพกมีดมาด้วยอะ
คุยกันดีดีตลอดพอหันมาอีกทีคือเขาโดนแทงแล้วอะ
คือแบบเขานิ่งแบบผู้ชายคือนิ่งมากอะ
แทงแทงเสร็จแล้วก็เดินออกจากร้านไปเฉยไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรถือมีดออกไปด้วย
ยังบอกอยู่ว่าเลือดเย็นจริงแบบแทงแล้วแบบนิ่งมากเลยอะ
วันนี้เราได้คุยกับแม่ของคนตายนะคะตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำที่โรงพักอะค่ะ
คุณแม่ก็เล่าบอกว่าลูกแม่เนี่ยเคยมีสามีมาก่อนที่จะมาคบกับนายจรัสนะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันกับสามีคนแรกแต่ก็เลิกรากันไป
เสร็จแล้วเนี่ยก็มาคบหากับนายจรัสคบหลายปีเลยจดทะเบียนสมรสกันด้วย
นี่เพิ่งเลิกกันได้เมื่อห้าเดือนก่อนนี้เอง
แล้วก็เพิ่งจะมามีแฟนคนใหม่ได้เนี่ยแค่เดือนกว่าก็คือน่าจะช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
ก็ถามว่าแม่แล้วทำไมลูกแม่กับนายจรัสถึงเลิกกันอะคบมาตั้งหลายปี
แม่บอก ลูกแม่ไม่ทนแล้วอะเพราะว่านายจรัสอะ เมาแล้วชอบทำร้ายร่างกายลูก
มีอยู่ครั้งนึงอะจะเอามีดมาแทงหัวลูกอะ
ลูกแม่เลยบอกไม่ไหวแล้วขอเลิกดีกว่า ทีนี้พอเลิกกันอะแม่ก็เห็นแล้วว่าจลัดอะ
มาง้อขอคืนดีตลอดแม่ก็ไล่กลับเลยบอกไม่เอาแล้วไม่ให้คบกันต่อแล้ว
นายจลาดชอบขู่ลูกแม่หลายครั้งเลยบอกจะฆ่าให้ตายและจะฆ่าตัวเองตายตามไปด้วย
แม่บอกก็ขอให้จรัสทำแบบนั้นจริงเพราะตอนนี้ลูกแม่ตายแล้ว

แม่บอกแม่ทั้งโกรธทั้งแค้นใจ วันนี้ตำรวจก็เชิญตัวลูกสาวของนายจรัสมาด้วยนะคะ
ก็คือจะให้พยายามติดต่อให้นายจรัสมามอบตัวนี่แหละ คือลูกสาวนายจรัสเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่า
พ่อเนี่ยคบหากับคนตายมาได้ประมาณเจ็ดถึงแปดปีแล้วแต่เพิ่งจะมาจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยสองปี
ตลอดเวลาที่คบกันเธอบอกว่าพ่อก็จะเซ็นมอบอำนาจให้ผู้ตายเป็นคนไปเบิกเงินเบี้ยชรา
แม้กระทั่งที่ดินมรดกเนี่ยผู้ตายก็ขอให้พ่อเธอเซ็นยื่นกู้เป็นเงินหลายหมื่น
แต่เงินไม่เคยตกถึงมือพ่อเธอเลย ที่ผ่านมาพ่อก็พยายามตามง้อขอคืนดีหลายครั้ง
แถมทุกครั้งที่มาเจอเนี่ยก็จะให้เงินผู้ตายครั้งละห้าพันหกพันบาทด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอมองว่าพ่อคงแค้นใจที่เสียเงินไปเยอะแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วยคืนดีด้วย
เธอเองก็พยายามเตือนพ่อหลายครั้งแล้วว่าเอออย่ามีเลยเมียเด็กอะถ้าจะหาก็หาที่รุ่นราวคราวเดียวกันไหม
แต่ว่าพ่อก็ไม่ยอมฟัง เธอบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากลูกสาวนะคะ
บอกว่าที่พ่อเธอมาหาผู้ตายเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเองนะ แต่แฟนใหม่ของผู้ตายอะแหละ
เป็นคนโทรให้พ่อเธอมา ไม่งั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกอันนี้ลูกสาวบอก
คือ สุดท้ายมันก็ มันก็ต้องถามตัวของ นายจรัสเขาเองด้วยว่า เขาทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม

เพราะถ้าเกิดว่าลูกสาวบอกเนี่ยแฟนใหม่ของทางฝั่งผู้ตายเขาโทรมาตามแล้วมาเนี่ย

ความรักหรือว่าความแค้นก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่ควรลงเอยด้วยการฆ่ากันตายขนาดนี้ทำร้ายกันนี่ก็ยิ่งก็ยังไม่ควรเลยนะฮะ
คือเอาจริงว่ามันไม่มีเหตุผลไหนเลยที่คนคนนึงจะฆ่าอีกคนอีกคนได้ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเอาแค้นให้เงินให้ทองเขาถ้าอ้างว่าอย่างนั้น
คุณก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่คุณให้ไปเนี่ยคุณให้เพราะความรักเขา

สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องทำใจ
ต้องยอมรับเนาะเพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจให้เอง
ใช่ไหมมันอยู่กันสุดท้ายเอาวันนี้ได้อยู่ด้วยกันไหมก็ไม่

คนที่คุณบอกว่าคุณรักเหลือเกินเนี่ยเขาเสียชีวิตนะฮะ

ตอนนี้ตำรวจเนี่ยปูพรมล่าตัวนายจรัสอยู่นะคะ
คิดว่าน่าจะหลบหนีไปที่ป่าชุมชนในพื้นที่ตะมนท่าตะโก

เจ้าหน้าที่ก็รีบตามไปเลยค่ะ

แต่เจอเสื้อคลุมนะคะเป็นเสื้อคลุมของนายจรัสที่สวมใส่ตอนวันก่อเหตุนั่นแหละ

ตรก็ตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วส่วนกลุ่มญาติของผู้ตายตอนเนี้ย
เขามารอกันอยู่ที่สาลาข้างโรงพักรอเจอตัวค่ะ
หลังได้รับเบาะแสว่าตำรวจเนี่ยจะติดตามตัวใกล้จะได้ตัวแล้ว
เขาเลยมานั่งรอกันแบบนี้ทั้งสาราเลย
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจับตัวได้หรือยังไงเดี๋ยวเรารายงานนะคะ